ไทยรัฐจอบประเด็นช่วงแรกค่ะไปดูกันก่อนเลย
เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรี
เป็นอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักแล้วก็ข้ามเลนไป
แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนเลนมาเนี่ยนะคะ
ตกคูน้ำอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้หญิงวัยห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
เราไปติดตามอุบัติเหตุครั้งนี้พร้อมกับเหตุการณ์อื่นกันเลยค่ะ
ตำรวจสภบ้านโป่งและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถกระบะ
ชนรถจักรยานยนต์ตกคูน้ำถนนเรียบคลองชลประธานในพื้นที่หมู่หก
ตำบลเบิกไพรอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีที่เกิดเหตุพบรถกระบะฟอร์ดสีขาว
และรถจักรยานยนต์อยู่ในคูน้ำข้าวของกระจัดกระจาย
ใกล้กันพบศพนางยุพินเมฆสำลีอายุห้าสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตอยู่ในสภาพคอหัก สอบสวนนางสาววิชุดากุมพานิชอายุ สามสิบสอง ปี
คนขับรถกระบะที่อยู่ในอาการตกใจทราบว่าขณะเกิดเหตุขับรถกระบะมาตามถนนเลียบคลอง
ชลประธานมุ่งหน้าตะบนเบิกไพรซึ่งเป็นถนนสองเลนสวน
แต่พอมาถึงทางโค้งจุดเกิดเหตุมีรถกระบะอีกคันขับมาเฉียวชน
ทำให้รถเสียหลักหมุนกลางถนนก่อนข้ามเลนไปชนกับรถจักรยานยนต์ที่ขี่สวนมา
ตกลงไปในคูน้ำข้างทางก่อนจะตะเกียกตะกายขึ้นมาจากน้ำ
แล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกชนประสานงากับรถกระบะบนถนนสายเสนาปทุมธานี
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตะบนบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
จุดเกิดเหตุอยู่ใกล้กับแยกสวนอุตสาหกรรมบ้านแพน พบรถเทรลเลอร์ สิบแปด ล้อตกอยู่ข้างทาง
นายวาดศรีสิงห์เลิศอายุ ห้าสิบห้า ปีคนขับ กระเด็นออกมานอกรถร่างกระแทกพื้นคอหักเสียชีวิต
ส่วนรถกระบะมีผู้บาดเจ็บสาหัสสองคนถูกคอนโซลรถอัดติดภายใน
เมื่อช่วยเหลือออกมาได้จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บทั้งสองคนเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอบางไทร
กำลังขับรถกระบะกลับบ้านหลังเลิกงานแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
คาดว่ามีรถคันใดคันหนึ่งขับแซงขึ้นมาจึงพุ่งชนประสานงากันอย่างจัง
เจ้าหน้าที่เตรียมสอบสวนหาสาเหตุอีกครั้ง ที่จังหวัดกาฬสินธุ์เกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนกับรถจักรยานยนต์สองคัน
บริเวณจุดกลับรถหน้าวิทยาลัยสารพัดช่าง
จู่รถเก๋งที่ขับมาจากอำเภอกรรมลาศัยขับมาด้วยความเร็วเบรกไม่ทัน